คุณผู้ชมครับกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลกันอีกแล้วนะครับ
เรื่องของรถแดงเมืองเชียงใหม่
เพราะว่าคุณกายรัชชานนท์โพสต์ออกมา

แต่ก็มีอยู่หลายคันที่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวแบบที่กายเจอ
บอกหน่อยนะฮะว่า หนึ่ง กิโลเศษ หกร้อย บาท
คุณจะเลือกใช้อะไรนี่คุณกายเขาโพสต์แบบนี้
เพราะเขาคงไปเจอโอ้โหรถแดงแพงขนาดหกร้อยบาท
กิโลกว่าเนี่ย คุณกายก็เลยตัดสินใจเดินเอาละกัน
แต่เรื่องนี้นำมาขีดเส้นใต้เมืองไทยกัน
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายกันนะครับ
สวัสดีครับ ก่อนจะถึงเรื่องสี่ล้อแดงหรือสองแถวแดงที่เชียงใหม่
ขอดูเรื่องต่อเนื่องของคุณชัดอุบลจินดา
ฮีโร่ชาวประมงที่กระบี่หน่อยครับ
หลังจากที่เป็นข่าวแล้วเมื่อวานนำมาขีดเส้นใต้
วันนี้ก็ถือว่า จบแบบ happy ending จบสวยครับ
เพราะว่าทั้งผู้ว่าทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่
ก็เดินทางไปหาคุณชัด สรุปอย่างนี้ครับ
สรุปว่าคุณชัดมีสิทธิ์ที่จะรักษาได้ตามสิทธิของบัตรทอง
แต่ว่าที่ยังต้องการจะหาคำตอบก็อยู่
นี่คนนี้เป็นผู้ว่าคนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
คือที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงล่ะ
ถึงทำให้คุณชัดบอกกับนักข่าวว่า เขาไม่มีเงินที่จะรักษาตัว
ต้องยอมทนเจ็บทนปวดกันอยู่อย่างนั้นน่ะเออเกิดอะไรขึ้น
พอไปฟังคำอธิบายจากคุณหมอสุพจน์ภูเก้าล้วน
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ย คุณสุพจน์บอกว่า
ได้ตรวจสอบประวัติการรักษาของนายชัดพบว่าเมื่อปี ห้าห้า
เคยเข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกระบี่ด้วยอาการปวดหลังมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นไม่ได้พบไม่ได้พบแพทย์เฉพาะทาง
จนกระทั่ง เขาเกิดมีมีมีข่าวเรื่องไปช่วยชาวต่างชาติ
ก็ยิ่งทำให้อาการกำเริบ แล้วไปตรวจรักษาอีกครั้งหนึ่งปีหกสิบ
แต่ไม่ได้พบแพทย์เฉพาะทาง ถามว่าทำไมเพราะไม่
เพราะไปเข้าตรวจนอกเวลา ทำการ
แต่คราวนี้ ก็ได้รับการตรวจ จากแพทย์เฉพาะทางแล้ว
ทีมแพทย์ก็วางแผนการรักษาตามขั้นตอน
เบื้องต้นไม่พบอาการรุนแรงถึงขั้นหมอนรองกระดูกแตกหรือกระดูกทับเส้น
ฉะนั้นก็คือสรุปก็คือคุณชัดไป
นอกเวลาทำการ ก็เลยไม่ได้พบแพทย์เฉพาะทาง
ไม่ได้รู้สิทธิ์ว่าตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์จะรักษาพยาบาลได้ตามสิทธิ์บัตรทอง
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ ของคนที่ถือบัตรทองด้วยนะครับ
เวลาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยต้องไปในเวลาทำการครับ

พอไปนอกเวลาทำการไม่ได้รับการอธิบาย
ไม่มีใครมาอธิบายไม่ชี้แจง
ก็เลยกลับมาแล้วบอกว่าไม่มีเงินจะรักษา
อันนี้ต้องรู้เรื่องสิทธิ์ของตัวเองหน่อย
ส่วนความช่วยเหลือ พอเป็นข่าวออกมานี่
เมื่อวานนี้พันตำรวจโทหม่อมหลวงกิตติบดีประวิตร
ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่

ถ้าใครรู้จักหม่อมเจตเป็นลูกชายของหม่อมเจตครับ

บอกว่าถึงแม้อาการรุนแรงไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัด
แต่ก็ไม่สามารถ ที่จะไปทำงานหนัก
ได้เหมือนเดิมเบื้องต้น ได้มอบเงินช่วยเหลือ
แล้วจะหาอาชีพใหม่ให้กับครอบครัวนายชัด
เช่น เลี้ยงปู เปิดร้านอาหาร
เพื่อให้มีรายได้เลี้ยงครอบครัว
อันนี้นายชัดก็ยืนยันว่า
ขอยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้ง จะไม่ทอดทิ้ง
นายชัดว่ายังไงล่ะครับ
นายชัดเขาก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าตัวเองเป็นชาวประมงมาตั้งแต่เด็ก
ก็อยากจะทำงานประมงต่อ
ไปทำร้านอาหงร้านอาหาร
ถ้าไม่ถนัดไม่ชำนาญเนี่ยเจ๊งนะครับ

เคยทำงานเคยผูกพันมาอาชีพไหน
ถ้าพอหายดีก็ก็จะกลับไปต่อ
อันนี้ก็แปลว่า จบ
จบสวย เรียบร้อย

ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ย ได้รับสิทธิ์ในการดูแล จากสิทธิของบัตรทอง
แล้วก็มานั่งบ่นว่าไม่มีตังค์ อันนี้คนที่ใช้บัตรซองบัตรทองต้องตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเอง
ไปหาหมอต้องไปในเวลาราชการ ถัดมาเรื่องที่คุณบุ๊กเขาเกริ่นไว้เมื่อกี้
สี่ล้อแดงที่เชียงใหม่ต้องใช้กันว่าอีกแล้วครับ เพราะว่ามีข่าวแบบนี้บ่อยมาก
คราวนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาเพราะว่า ใครล่ะเป็นดารานี่ เป็นดาราหรือเป็นนักแสดงพิธีกรชื่อนายกายรัชชานนท์
คนนี้ เขาบอกได้เรียกรถสองแถวสีแดงคันหนึ่งเพื่อจะโดยสารจากบริเวณหน้าวัดสวนดอก
ไปยังถนนนิมานเหมิน อ้าวใครเคยไปเชียงใหม่เนี่ย
จากหน้าวัดสวนดอกใกล้ๆกับ โรงพยาบาลเนี่ย
ไปนิมานเหมินนิดเดียวระยะทางประมาณหนึ่งกิโล
ไอ้นั่นเรียกตั้งหกร้อยครับ
ถ้าระยะทางขนาดนั้นเนี่ยห้าสิบสองบาทเอง ห้าสิบสองบาท
เขาก็เลยตัดสินใจเดินเอาอย่างที่ว่า
แล้วเขาก็ไปโพสต์ถามว่า
เรื่องแบบนี้ มันทำไมแก้ไม่ได้เสียทีหนึ่ง
คือปัญหาเรื่องของเมืองท่องเที่ยวเนี่ย
ตอนนี้เราพยายามจะเอาใจนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ว่าเรื่องการบริการการ

เมืองท่องเที่ยวมีปัญหามากนะครับ
เรื่องของสี่ล้อแดงเชียงใหม่เนี่ย
มีปัญหามานานแล้วเพราะไม่มีระบบขนส่งอื่นไงครับ
แล้วไปเจอคันที่มีปัญหาขึ้นมานี่ก็เสียชื่อ

ต่างชาติเนี่ย เวลาเขามาเจอโขกสับอย่างนี้
เขาเข็ดเลยนะครับ เขาโพสต์เขาเฟซบุ๊ก
เขาเขียนข้อความเตือนแพร่กระจายไปหมด
มาเชียงใหม่ต้องระวัง เรื่องการถูกหลอกถูกต้ม
ในการเดินทาง เขาเสียเงินไม่เท่าไหร่หรอกครับ
แต่เขาเจ็บใจคือคนเราเนี่ย ถ้ามันแพง
สมเหตุสมผลแพงก็แพง
แต่ถ้าถูกต้มถูกหลอก เจ็บใจ
เรื่องสามล้อแดงเชียงใหม่ก็ไม่จบเสียทีนึง
ไม่เข้าใจว่าทั้งผู้ว่าทั้งขนส่งจังหวัด
ทั้งอบต ทั้งเทศบาล
ทำไมไม่ไม่สุมหัวคิดกันว่า

ที่จริงถ้าจะว่ากันไปเนี่ย
เรื่องนี้ ไปโทษใครไม่ได้หรอกครับ
ผมจำได้ว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สี่สิบ แถวๆนั้นน่ะ
ผมเคยได้รับมอบหมาย

เขาไปจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นที่เชียงใหม่
เขาบอกว่าเชียงใหม่ในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหามากเรื่องการเดินทาง
ฉะนั้นเนี่ย เขา ทางสภาพัฒน์เขาคิดจะสร้าง รถไฟฟ้ารางเบา
วิ่งวนทั่วเชียงใหม่เลย
ปรากฏว่าในการรับฟังความคิดเห็นทำประชาพิจารณ์คนเชียงใหม่ไม่เอาครับ
คนเชียงใหม่บอกว่ามันเป็นพัฒนียภาพอุจาดบทบังเมืองเชียงใหม่
นักอนุรักษ์เชียงใหม่ออกมาเคลื่อนไหวโครงการนั้นก็ล้มไป
นี่ถ้าโครงการนั้นอยู่นะครับทำแล้วเนี่ย
รถขนส่งรางเบาเนี่ยจะช่วยได้มาก
เรื่องของนักท่องเที่ยวเรื่องของขนส่ง นั่นที่เชียงใหม่
อีกจุดหนึ่งที่ภูเก็ต ผมเคยขีดเส้นใต้สองสามครั้งแล้ว
ภูเก็ตเนี่ย มันเป็นเมืองที่คนไปเที่ยวเยอะมาก
แต่ไม่น่าเชื่อว่า ถ้าไปเอง ถ้าจะเดินทางจากจุดไหนไปจุดไหนเนี่ย
ลำบากมากครับ ถ้าไม่เช่ารถหรือไม่มีรถไปเองเนี่ย
ลำบากมาก จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งไม่รู้จะไปลดอะไร
มีรถสองแถว แต่ก็บริการไม่ทั่ว แล้วฝรั่งเขาก็ไปโพสต์เอาบ่อยๆไง
จากป่าตองมากำมะลา ห้าหก กิโลเมตร แท็กซี่มีครับ
แต่เรียกเขาตั้งหกร้อยเจ็ดร้อยบางคันเป็นพัน
นี่ก็มีปัญหามากยังไม่มีใครคิดแก้
แล้วเราก็บอกว่าเออทำยังไงจะส่งเสริมการท่องเที่ยว
นี่ไงแก้ปัญหาเหล่านี้สิ คนท่องเที่ยวเขาจะได้ไปเที่ยวกัน
แต่ว่า เรื่องระบบขนส่งมวลชนจากป่าตองมากำมะลา
อันนี้ก็ได้ข่าวดีว่าการทางพิเศษเขาไปเซอร์เวย์แล้ว
เขาจะทำเป็น ลอดเจาะอุโมงค์หรือข้าม ข้ามเขายังไงก็ไม่รู้นะ
จะทำเป็นทางพิเศษขึ้นมา เหมือนทางด่วนอะ เป็นการทางพิเศษทำ
หกเจ็ด กิโลเมตรตรงนั้นเนี่ย จะทำให้ระหว่างป่าตองกำมะลา
มันก็จะได้เชื่อมกันเออไม่แน่ใจว่าโครงการนี้ยังอยู่ไหม
เคยเป็นข่าวอยู่พักหนึ่ง ฉะนั้นก็ ก็บอกว่า
เรื่องทั้งเชียงใหม่และภูเก็ต แก้ปัญหาเสียทีครับ
มิฉะนั้นก็เปิดโอกาสให้แกรปเขาเข้ามา รับบริการประชาชน
นี่แกรปก็วิ่งไม่ได้วิ่งไปก็ถูกลุมล้อมทำร้าย
ลุมล้อมทำร้ายไม่พอ ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวติดอยู่ในรถ
เขาก็ตกอกตกใจเหลือหลาไปหมด ฉะนั้นต้องแก้ปัญหาเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ปล่อยไว้อย่างนี้ไม่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวแน่นอน
และนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ก็จะตามดูต่อไปว่า
เรื่องทั้งสองภูเก็ตทั้งภูเก็ตทั้งเชียงใหม่มันจะทำยังไง
จะทำยังไงให้เรื่องแบบนี้จบเสียที หาดใหญ่นั้นดีขึ้นมาหน่อยละ
ผมไปหาดใหญ่มาวันก่อน ก็เออเขาก็จัดระเบียบดีขึ้น
ไอ้ไอ้สี่ล้อแดงเชียงใหม่นี่แหละมีปัญหามาก
ถ้าคุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งไปจะถ้าไม่เอารถไปนะ
คุณจะปวดหัวมากเรื่องเดินทาง

คนเชียงใหม่ขึ้นรถแดงตั้งแต่เด็กนะแต่ปัจจุบันเราไม่ได้ขึ้นแล้วไงฮะ

ใช่ครับภูเก็ตเนี่ยผมเช่ารถเอาเลย
เออต้องเช่ารถ ถ้าคุณไม่เช่ารถคุณไม่มีสิทธิ์

แท็กซี่ทีเป็นพันนะ นะฮะ เออ

ขีดไว้หลายเส้นแล้วนะเรื่องนี้

การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังนะครับ